คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักร้องสาวจันจิจันจิรากันบ้าง
ก่อนหน้านี้หลายคนทราบกันดีว่าคุณพ่อของเธอเนี่ย
ล่าสุดทีมข่าวของเราได้มีโอกาสเจอเจอกับตัวเธอนะคะก็เลยขออัปเดตหน่อยว่าเอ้ยอาการของคุณพ่อเป็นยังไงแล้วบ้างนะคะซึ่งสาว
จิบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอาการของคุณพ่อดีขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังต้องดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แม้จะโล่งใจไปเปราะหนึ่ง
หลังจากนี้จะค่อนข้างสูงพอสมควร
แต่ยังไงก็ขอทำหน้าที่ลูกสาวในการดูแลคุณพ่ออย่างดีที่สุดค่ะ
คุณหมอเขาก็เหมือนก็ค่อยปรับยามากกว่า
ก็ไม่ได้ว่าไงคือเหมือนเรารู้อยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็มีกายภาพบำบัดด้วย
โอกาสที่จะหายมันมีอยู่แล้วค่ะจริง

ว่าจะมีสภาพจิตใจดีขึ้นเมื่อไหร่คืออยู่ที่จิตใจอย่างเดียว

เรื่องค่าใช้จ่ายมากกว่าเรื่องการดูแลอะไรอย่างนี้
เราค่อนข้างจะคุ้นเคยกับการที่คุณพ่อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว

ก็ถ้าอยู่โรงพยาบาลก็เป็นแสนเลยอะค่ะ
ไม่ใช่ต่อวันค่ะคือรวมทั้งหมดห้าวันนะคะที่แบบก็มัน
ก็สูงจริงว่ามันเรื่องค่ายาคุณพ่ออีกอะไรอย่างนี้มันค่อนข้างจะสูง
ก็เป็นกำลังใจให้กับจันจิรัวนะคะ
แต่กำลังใจที่ดีที่สุดคงจะเป็นใครไปไม่ได้
ใช่แล้วแต่ถ้าช่วงนี้เห็นสาวจันจิรับงานรัวเนี่ย
ก็ไม่ต้องคิดเลยนะว่าเป็นเพราะอะไร

ส่งกำลังใจไปให้แบบรัวเหมือนกันนะคะ